ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะรัฐบาลมีการออกนโยบายในเรื่องของหนี้นอกระบบ
คือทำให้เป็นแบบกฎหมายบรรยัติไว้ในบทกฎหมายเลยว่า
ทวงหนี้อย่างไรเวลาไหนแบบไหนมีข้อห้ามออกมา
รวมถึงอีกหนึ่งนโยบายที่ออกมาก็คือการให้ปล่อยกู้
หรือว่าให้เงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านทางธนาคาร
ก็มีทั้งธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์
วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องนี้กันหน่อยว่านโยบายนี้ได้ผลมากน้อยเป็นอย่างไร
แล้วก็มีประสิทธิภาพและแก้ไขปัญหาได้จริงหรือไม่กับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันศุกร์ก็พยายามจะ รวมรวมจดหมาย
ที่ถามกันมาเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็เป็นเรื่องที่ประโยชน์เป็นประโยชน์กับโดยส่วนรวม
มีแฟนรายการถามมาเรื่องนโยบายที่จะให้คนมีรายได้น้อยไปกู้เงินธนาคาร
เพื่อจะมาทำทุนทำกินแทนที่จะไป กู้ดอกเบี้ยเงินนอกระบบ
แล้วบอกว่าวันก่อนฟังนายกรัฐมนตรีพูด ก็ฟังยังไม่ละเอียดฟังไม่ค่อยทัน
ฉะนั้นช่วยอธิบายอีกทีนึงว่าโครงการนี้เป็นยังไง
ต้องเริ่มต้นก่อนครับว่า เมื่อรัฐบาล ไม่ต้องการให้ประชาชนไปกู้เงินนอกระบบ
เพราะว่าดอกเบี้ยมันโหดมาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน สองร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าต่อปี
กู้ไปหมื่นเดียวยี่สิบวันเอาไปให้เขาสองพันยี่สิบห้าวันเอาไปให้ของสองพัน
ปีหนึ่งเนี่ยกู้หมื่นเดียวเนี่ย เงินพอกขึ้นมาตั้งไม่รู้ตั้งกี่หมื่น
ที่เฉพาะดอกอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็รู้กันอยู่
รัฐบาลก็ไม่อยากจะให้คนไป ไปเข้ามุมอับตรงนี้เพราะว่ามันโหดมาก
แต่ว่าคนที่ทำมาหากิน เขาต้องยืมเงินทำทุน ไปค้าขาย
เขาบอกว่าถ้าไม่กู้เงินนอกระบบ แล้วจะทำยังไง
เอาเงินที่ไหนไปทำทุน เอาเงินที่ไหนไปต่อยอดทำมาหากิน
เพราะว่าไม่มีเงินทุน ฉะนั้น
ให้กู้ผ่านธนาคารสองธนาคารที่คุณมิ้นบอกเมื่อกี้
ธนาคารออมสินกับธนาคารทกศ.
คนละเท่าไหร่ ห้าหมื่น ก็คิดว่าห้าหมื่นเนี่ย พอจะเอาไปลงทุนทำทุนได้
หลักเกณฑ์การให้กู้ ก็ไม่ไม่ได้ตึงเครียดมาก เพราะว่าถ้าตึงเครียดมาก
เอาหลักฐานเอาโน่นเอานี่ ผู้มีรายได้น้อย กู้ไม่ได้หรอกเข้าไม่ถึง
แต่ว่าจะให้กู้ลอย เกิดหนี้ศูนย์ขึ้นมาแล้วจะทำยังไง
เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปหาคนค้ำมาคนนึง มาช่วยค้ำให้
ธนาคารเองก็มีภาระเยอะ ฉะนั้นถ้าจะมาทำตามนโยบายของรัฐบาล
รัฐบาลก็ ก็ต้องใส่เงินไปช่วยด้วยสิฉะนั้นรัฐบาลก็ใส่เงินเข้าไปในธนาคาร
ธนาคารนี้รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท คือ ธกสจัดวงเงินสินเชื่อรายย่อยธนาคาร
กับธกสกับออมสินเนี่ย ห้าพัน รัฐบาลลงไปหมื่นล้าน ก็คาดว่า
ในวนจำนวนนี้จะช่วยเหลือประชาชนผู้เดือดร้อนได้
ถ้ารายละห้าหมื่นก็ อ้าวสองแสนราย สองแสนราย
เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ให้ ให้ทนทุกข์ทรมานกันต่อเนี่ยนะ แต่ว่า หนึ่งแสนรายนี่ก็ไม่พอหรอก
อยากจะเอาเงินทำทุนเนี่ยแค่นี้ไม่พอ
มีมากกว่านี้เยอะนี่ที่เขาสำรวจนะ เขาสำรวจว่า ผู้ใช้
แรงงานเนี่ย ผู้ใช้แรงงานเนี่ยเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้
เงินกู้นอกระบบ ทั้งนั้น แปลว่าหนึ่งร้อยคนเนี่ยหกสิบคน เป็นหนี้
เงินกู้นอกระบบ ต้องทนใช้ดอกเบี้ยแพงทำมาหากินได้
เท่าไหร่ก็เอามาส่งไอ้พวกนี้หมด ได้กำลีกำไรเท่าไหร่
ยังไง ฉะนั้น รัฐบาลก็ ก็เอาทีละก๊อกก๊อกแรกนี่ใส่เงินไป
แค่นี้ก่อน ที่เหลือรอหน่อย แต่ว่าระยะที่รอ

ที่จริงเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยการกู้เงินนอกระบบ ก็มีประโยชน์
เพราะว่ากู้ง่ายไม่ต้องมีหลักทรงหลักทรัพย์อะไรล่ะ
เห็นกันอยู่ในตลาดใครเป็นใครใครค้าขายอะไร
แต่ว่าทำยังไงให้ดอกเบี้ยลดลงมาหน่อยได้ไหม
คือมันต้องแพงกว่าธนาคารอยู่แล้วอันนี้เข้าใจ

เดือนหนึ่งสิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเนี่ยปีหนึ่งสองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันโหดเกินไป
ถามว่าทำไมนายทุนเงินกู้ จึงคิดดอกโหด
แน่นอนนะฮะเขาต้องเอากำไร เขาต้องเผื่อขาดเผื่อเหนียวกับคนที่เป็นหนี้ศูนย์
กู้แล้วหนีเก็บเงินไม่ได้
เขาก็ก็ต้องเลสตั้งอัตราแพงหน่อย ธรรมดาครับ
เขาต้องการเอากำไรเยอะ

เขาต้องหากำไรไว้เยอะเยอะ เพื่อ ไปจ่ายเบี้ยบ้ายรายทาง

ไอ้การปล่อยเงินกู้นอกระบบแบบนี้มันผิดกฎหมาย
ถ้าไม่ส่งสวยเดี๋ยวก็ถูกจับ
แล้วพอถูกจับขึ้นมาเดี๋ยวนี้อัตราโทษตามกฎหมายใหม่เนี่ย มันดุนะครับ
ฉะนั้นวิธีการที่จะไม่ให้ถูกจับก็คือส่งสวย
ส่งให้ใครล่ะครับ ก็เจ้าเก่า ตำรวจ ตำรวจท้องที่
ก็คราวที่แล้วเขาจับแก๊งเงินกู้นายวิชัยได้เนี่ย
บอกมีเจ้าหน้าที่รัฐ ร่วม รู้เห็นเป็นใจ เป็นพันพันกว่าราย
กำลังคัดกรองกันอยู่เนี่ยในพันกว่ารายเนี่ย
ใครชัดเจนอะไรมากน้อยแค่ไหนเพื่อเข้าสู่ระบบการสอบสวนลงโทษ
เจ้าหน้าที่รัฐจริงๆเขาเขาก็มีตั้งหลายฝ่ายแต่ตำรวจนั่นแหละ มากกว่าเพื่อน
ไปก็ฝ่ายอำเภออำเภอนี่ก็รู้เห็นเป็นใจนะครับ
คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกในตลาดในตลาดในชุมชนบ้านนอกนี่
ที่ใครเป็น นายทุนปล่อยเงินกู้ ชาวบ้านเขารู้กันทั้งตลาด
เวลาเดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ย ไปไปกู้ที่ไหน เอาเงินไปจ่ายดอกที่ไหน
ตอนจ่ายดอกนี้อาจจะส่งคนมาเก็บแต่ตอนไปกู้เนี่ยไปกู้ที่ไหน
ถ้าชาวบ้านรู้กันทั้งอำเภอรู้กันทั้งตำบลรู้กันทั้งหมู่บ้าน
รู้กันทั้งชุมชน แล้วตำรวจไม่รู้ เป็นเป็นไปได้เหรอครับ
ถ้าตำรวจรู้ทำยังไงไม่ให้ตรวจตำรวจจับ
เอาก็ส่งมาสิ เดือนละเท่าไหร่
ฉะนั้นนายทุนเงินกู้เนี่ยนอกจากจะเอาไว้เผื่อเป็นกำไรเยอะๆแล้วเนี่ย
ต้องกันส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อไปส่งสวยให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
เขาถึงบอกไงว่าถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่รู้เห็นเป็นใจด้วยเนี่ย
มันปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้หรอก
ทำยังไงที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือตำรวจ ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องพวกนี้
อย่าไปเอาเงินเขา แล้วบอกเขาว่า คุณให้กู้ได้
แต่เงินดอกเบี้ยเนี่ยต่ำลงมาหน่อยนึง
ตำรวจจะทำไม่รู้ไม่ชี้เสีย เพื่อให้ชาวบ้านได้มีแหล่งกู้เงินไปทำทุนทำกิน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยดอกเบี้ยก็ไม่ต้องโหดมาก
เพราะไม่ต้องเก็บไม่ต้องเกี่ยวเอาไว้ส่งสวย
ตำรวจทำอย่างนั้นได้ไหมล่ะครับ
นี่ปนไปไปมามาก็มาลงตำรวจอีก
เดี๋ยวจะหาว่าอะไรอะไรก็มาลงตำรวจก็มันลงจริงอะ
คือ ถ้า ตำรวจไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง
นายทุนเงินกู้เขาก็ไม่ต้องเก็บดอกเบี้ยโหด
ส่วนทำไมตำรวจจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้

ก็หาเงินก็ไว้เพื่อจะไปซื้อตำแหน่ง
หรือไม่ไปซื้อตำแหน่งแล้วก็ต้องมาถอนทุนคืน
เอาในท้องที่ที่ตัวเองมีอยู่
ถ้ามีแหล่งอบายมุก มีอาบอบนวดมีบ่อน
ก็ได้เงินพวกนั้นมาก็ไม่ต้องยุ่งกับนายทุนเงินกู้
แต่ถ้าอยู่บ้านนอกต่างจังหวัด
ไม่มีแรงที่จะ แหล่งเงินจากเรื่องเหล่านี้ก็ก็ยังไงล่ะ
ในทุนหวยเจ้ามือหวยนี่ แน่ๆอยู่แล้วที่ไหนก็มี
แล้วก็นี่ไงแก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ย
ฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องตามแก้ไขจากนี้ไปก็คือ
ที่ประมาณว่าสองแสนลายเนี่ยไม่พอแน่
ถัดจากนั้นที่เหลือทำยังไงให้เขาต่อทุน

ไปปราบปรามตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สิ
ถ้าตำรวจไม่ยื่นมือหรือไม่นั่งรับสวยกับเรื่องพวกนี้
เราเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ย ก็จะลดลง
ไม่งั้นแล้ว เขาไม่มีที่จะ ที่จะกู้มาทำกิน
นายทุนเงินกู้นี่ก็ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ไม่มีประโยชน์เสียเลยนะครับ
ให้นึกถึงชุมชนในต่างจังหวัดในท้องที่ต่างจังหวัด
ที่เขาเข้าไม่ถึงแหล่งทุนเขาเข้าไปหาธนาคารไม่ได้
เขาไม่มีหลักทรัพย์เขาไม่มีคนค้ำแล้วไม่มีเงิน
ไม่มีเงินแล้วจะทำยังไงไปค้าขายอะไรก็ต้องลงทุน
ยอมบาดเจ็บ ยอมทนจ่ายดอกเบี้ยแพง
แต่อย่างน้อยก็มีมีที่ทำกินอย่างน้อยก็มีทุนทำกิน
จึงบอกว่านี่คือการแก้ปัญหาเปราะหนึ่งของรัฐบาลที่
ที่ต้องการที่จะให้คนได้มีที่ทำมาหากิน
ถัดจากนี้ไปก็คอยดูว่าก๊อกสอง จะลงมาเมื่อไหร่
แต่ในขณะเดียวกัน นโยบายเรื่องพวกนี้
เวลารัฐบาลพูดเนี่ยรัฐบาลบอกไปเถอะ
ธนาคารเขาคอยอำนวยความสะดวกให้ คราวนี้ก็ออมสินกับธกส.
แต่ว่าในหลักปฏิบัติ เดินขึ้นไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะครับ
เขาจะต้องไปดูว่าคุณเอาไปทำมาหากินอะไร
ไอ้อาชีพที่จะไปทำมาหากินเนี่ยลงทุนเท่าไหร่
รายได้เท่าไหร่รายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่
เขาต้องไปวิเคราะห์ว่าธุรกิจที่คุณไปทำเนี่ย มันจะไปรอดไหม
เพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้เขาได้เนี่ยเดือนต่อเดือนเนี่ย
ดอกเบี้ยนั้นถูกมากครับ ดอกเบี้ยนี่เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดแปดห้า ต่อเดือน
ร้อยละสิบต่อปีเท่านั้นเอง นี่ถูกมากแต่ว่าสำคัญว่า
จะกู้ได้ทุกรายไหมที่เดินขึ้นไปต้องมีคนค้ำ
ค้ำก็ไม่ใช่ง่าย เพราะว่าคนที่จะไปค้ำเขาก็รู้ว่าเดี๋ยว
ถ้าจ่ายไม่ได้เดี๋ยวคนค้ำก็ต้องเดือดร้อน ฉะนั้นก็ไม่ง่าย
เกินไปแต่ถ้าคนที่มีโครงการจะทำมาหากินจริงๆเอาไปลงทุนจ
จริง แล้วธุรกิจที่จะไปทำไปลงทุนไปค้าไปขายเนี่ยเห็น
ชัดว่ามีกำไร พอที่จะส่งให้ธนาคารได้จริงๆเขาก็ปล่อย
แต่ว่าจะให้เขาปล่อยสเปสปะ ปล่อยไม่บรรยะบัญญังไม่ดูหน้า
ดูตาใครขึ้นไปได้หมดไม่ได้ เวลาหนี้ศูนย์ขึ้นมาธนาคาร
เขาก็ต้องรับผิดชอบนี่คือการตอบคำถามว่า
นี่คือนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะช่วยเหลือเยียวยา
ผู้มีรายได้น้อยอย่างน้อย สองแสนราย รายละ ห้าหมื่น บาท
จะได้เงินไปทำทุนต่อครับคุณกอล์ฟคุณมิ้นครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเพราะว่าทุกวันนี้หนี้นอกระบบนี่เป็นปัญหาสังคมปัญหาใหญ่ของบ้านเราเลยจริงๆ
กว่าเปอร์เซ็นต์นะ คนที่เป็นหนี้นอกระบบแล้วใครไม่เป็นหนี้นอกระบบไม่รู้นะ อืม ค่ะ
ว่า เดือนเดือนมันแป๊บเดียว เดือนเดือนแป๊บเดียวต้องเอาเงินไปให้เขาอีกแล้ว ต้องเอาเงินให้ไปอีกแล้วแล้ว แพงมาก ครับ นั่นสิฮะ ครับ
ครับขอบคุณครับ น่าจะสิ้นเดือนนี้นะฮะรัฐบาลก็จะมีการเตรียมมอบใบอนุญาตให้กับผู้ที่เป็นกู้หนี้นอกระบบ แล้วก็มากู้อย่างถูกต้อง
จะมีการมอบให้สิ้นเดือนนี้ฮะประมาณ สิบสอง รายในเบื้องต้นนะฮะก็นอกเหนือจากที่ได้มีการวิเคราะห์ไปในการปล่อยกู้ผ่านทางธนาคารของรัฐด้วยนะครับ